แม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะเพิ่งประกาศเมื่อวานนี้นะครับว่า
เขาไม่สนใจที่จะตั้งสถานีโทรทัศน์

ก็ทำให้หลายฝ่ายมองว่าธุรกิจทีวีเป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับนายทรัมป์
เพราะแม้การทำทีวีจะทั้งยุ่งยากแล้วก็ลงทุนสูง
แต่ทรัมป์ทีวีก็อาจจะเป็นทางลงที่ดีที่สุด
หากเขาแพ้เลือกตั้งในรอบนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ All right, welcome into the Donald Trump campaign's first ever Facebook Live.
ในช่วงเดียวกับการประชันวิสัยทัศน์รอบสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
ดูเผินทั้งผู้ดำเนินรายการ
มุมกล้องฉากและบรรยากาศ

ทุกอย่างไม่ต่างจากรายการโทรทัศน์
เสียแต่เนื้อหาที่เน้นสนับสนุนนายโดนัลด์ทรัมป์เป็นพิเศษ
และนี่ก็อาจจุดประกายไอเดียให้กับนักธุรกิจผู้นี้ว่า
เขาอาจประสบความสำเร็จหากมีสถานีโทรทัศน์เป็นของตัวเอง
และความเป็นไปได้ก็ยิ่งสูงขึ้นจากท่าทีของนายโดนัลด์ทรัมป์
ในระยะหลังตัดเพาะตลอดว่าสื่อต่างไม่ค่อยเข้าข้างเขา
I'm not looking at anything now. I'll look at it at the time. What I've seen. นายทรัมป์บอกว่าตอนนี้เขาไม่ดูสื่ออะไรแล้ว
เพราะเมื่อตอนที่เคยดูสิ่งที่ได้เห็นมันเลวร้ายมาก
อย่างแรกคือสื่อไม่ซื่อสัตว์แถมยังขี้โกง
แต่ก็มีนักวิเคราะห์แสดงความกังวลว่าหากนายโดนัลด์ทรัมป์เลือกจะสร้างทรัมป์ทีวีจริง
เขาอาจต้องเหนื่อยกว่าการทำธุรกิจอื่น
ซึ่งก็จะทำให้ฐานคนดูเป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกัน
แต่ที่มากไปกว่านั้นคือสิ่งที่ศาสตราจารย์โทมัสฮอลิฮาน
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิเทศศาสตร์เชื่อว่า
ทรัมป์ทีวีอาจให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนกับคนอเมริกัน
Often don't have the media literacy to know when they're watching. ศาสตราจารย์โทมัสคิดว่าปัญหาคือผู้ชมส่วนใหญ่
ไม่ค่อยตระหนักถึงที่มาที่ไปของสื่อ
ซึ่งก็อาจทำให้ผู้ชมได้ข้อมูลที่คาดเคลื่อน
เมื่อเทียบกับคนอเมริกันที่เสพสื่ออื่น
ซึ่งก็เชื่อได้ว่าทรัมป์ทีวีจะเป็นทีวีทางเลือก
แม้เส้นทางการก่อตั้งสถานีโทรทัศน์จะค่อนข้างยุ่งยาก
เพราะต้องดำเนินการทั้งเรื่องเงินทุนและเจรจากับโครงข่าย
แต่เมื่อเทียบกับสถานการณ์ที่ในทรัมป์กำลังเป็นรองคู่แข่งในตอนนี้
ทรัมป์ทีวีก็อาจเป็นทางลงที่สง่างามของนายโดนัลด์ทรัมป์
หลังผ่านพ้นศึกเลือกตั้งสหรัฐในฐานะผู้พ่ายแพ้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน